แต่ถ้าพูดถึงไอ้ไข่ทุกวันนี้ไม่ต้องลงใต้แล้ว

เขาเดินทางมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่งหลังจากในครั้งก่อนก่อนงวดก่อน
ก่อนเขาบอกว่าได้รางวัลใหญ่ติดต่อกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ฟังเอาไว้แบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าคอนเฟิร์มจะได้
แต่มันแล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะฮะมันไม่เหมือนกัน
เอ้าว่ากันไปอีกหนึ่งคนฮะอีกคนดวงดีก็คือเจ๊เหลา
คนนี้เจ๊เหลาเจ๊เหลาเนี่ยเป็นแม่ค้าร้านข้าวมันไก่
แกบอกว่าวันนั้นนะแกพาครอบครัวมาถวายเงินช่วยสร้างเมนเผาศพให้กับวัด
แล้วแกก็ได้โชคมาในหลักแสน
เขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วทีนี้เขาก็เชื่อไง
ว่าการที่ได้มากราบไหว้ขอโชคจากไอ้ไข่ที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้
ก็เลยโดนบันดาลทำให้เธอนั้นมีโชคมีลาบ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ยังไงซะคุณผู้ชมครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมคิดซะว่าไปเข้าวัดได้ทำบุญเนาะ
ถูกต้องไปวัดก็ไปทำบุญกันนะคะ